คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยสำหรับเรื่องของเฮียโตอันนี้ก็ตามเป็นซีรีส์เหมือนกันนะคะ
มาวันนี้ในที่สุดสิ่งที่ทุกคนรอคอยวันนี้น่าจะได้ฟังแล้ว
ญาติฝั่งสะพ้ายออกมาชี้แจง
คือต้องบอกว่าชี้แจงแทนทั้งหมดคงไม่ได้
แต่เขาเป็นคนนึงที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เฮียโตกับภรรยาถูกจับขังรอบแรก
เขาบอกว่าเขาขอชี้แจงหน่อย
มันจะมีใครที่ทำแบบนั้นกับครอบครัวตัวเอง
หรือว่าครอบครัวของฝั่งสามีได้ลงคอจริงเหรอ
อืม อะไม่รู้ว่าจะโอละพ่อหรือเปล่าแต่ลองฟังดูนะคะ
วันนี้เนี่ยเราส่งคุณแซคนัทวินไปคุยกับญาติของนางสาวส้ม
ส้มเนี่ยคือคนที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นลูกสะพ้ายของเฮียโต
ที่ว่ามาบงการลูกชายเฮียโตจนลูกชายเนี่ยเปลี่ยนไป
มีการวางแผนกันโดยมีพ่อของนางสาวส้มเป็นคนบงการ
ให้ลูกชายเนี่ยเอาขวดเตียหัวตีหัวเฮียโตแล้วก็จับไปขัง
พอขังที่บ้านมีหลานสาวมาช่วยได้เสร็จเอาไปตามกลับมาจากโรงพยาบาล
จนสุดท้ายแล้วเนี่ย ภรรยาเฮียโตทนไม่ไหวผูกคอตายและเฮียโตก็หนีออกมาได้
สองตำบลบางแก้วอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาเนี่ยยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
เขาเองนี่แหละที่เคยได้รับแจ้งจากเฮียโตและชาวบ้าน
ที่ไปซื้อของร้านเฮียโตว่าเฮียถูกกักขัง
ตอนนั้นเนี่ยถึงขั้นไปแจ้งความที่สพแสนภูดาตเลย
แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
เขาบอกวันนี้เขาขอพูดในฐานะของคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์
และในฐานะญาติของนางสาวส้มสะพ้ายที่ถูกเฮียโตกล่าวหา
ครอบครัวของส้มเคยมีฟาร์มหมูจริงแต่ปิดไปนานแล้ว
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาทำธุรกิจโรงน้ำดื่มแล้วก็เปิดร้านขายของเครื่องใช้ไฟฟ้า
ทีนี้เวลาที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าพอไปซื้อของที่ร้านครอบครัวส้มทีไร
ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยเขาบอกก็เป็นเพราะว่ากลัวโควิด
คือช่วงที่โควิดระบาดหนักก็คือปีหกสามที่เฮียโตบอกว่าถูกกักขังใช่ไหมคะ
ช่วงที่โควิดระบาดหนักปีหกสามเนี่ย ลูกเฮียโตกับส้ม
ไปรับเฮียโตกับภรรยามาดูแลที่บ้านแม่
เพราะลูกเฮียโตบอกว่าพ่อกับแม่ป่วยอัลไซเมอร์หลงลืม
กลัวว่าพ่อและแม่จะไม่มีคนดูแลก็เลยเอามาอยู่บ้านฝั่งของภรรยา ครับ
สร้างห้องพักให้อยู่อย่างดีให้พ่อกับแม่อยู่อย่างสบาย
จ้างคนดูแลส่วนตัวหาข้าวหาน้ำและอาบน้ำให้
หนังคนละม้วนนะพี่อุ๋ย นี่หนังคนละม้วนแบบสุดขั้วเลยนะ อ่า
ทีนี้อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ที่ว่าเป็นญาติของส้มยังบอกด้วยว่า
ผมเห็นกับตานะ ว่าเฮียโตไม่ได้โดนกักขัง
ก็เห็นเดินเล่นในบ้านตามปกติอะแต่มีครั้งนึงอะ
เฮียโตเคยเดินออกจากบ้านแล้วหลงไปถึงเขื่อนน้ำบางปะกง
ตกน้ำมาแล้ว ลูกๆเลยต้องกักบริเวณเอาไว้ป้องกันอันตราย
ยืนยันว่าครอบครัวของส้มและลูกชายของเฮียโตไม่ได้ทำร้ายเฮียโตกับภรรยาแน่นอน
เพราะถ้าทำร้ายจริงเนี่ยเฮียโตคงยังไม่มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้
จนแจ้งความจับลูกชายได้หรือเปล่าถ้าเขามีเจตนาจริง ที่เขาเดินออกไปนอกบ้านคือเขาหายไปนานหลายวันไหมครับว่า ไม่ไม่ไม่เขาวัน
ทีเขาก็วิ่งหากันแจ้นแล้วล่ะ เออแล้วก็มีคน เขาก็เคยตะโกนร้องขอ
ช่วยเหลือ ไก่คนที่แถวนั้นเท่านั้นเข้ามาแจ้งเหมือนกันแหละ แต่แล้วนี้เราก็เข้าไปดูไปดูแล้วเขาอ๋อเขาเป็น เอ่อ

แล้วเขาจะมาทำร้ายพ่อทำไม
ถ้าทำทำทีแรกเลยไม่ดีเลย
พอกินยานอนหลับไปเป็นวัน
อย่างนี้ ให้ให้ทุกคนวิเคราะห์เอาเองละกัน
เรายังได้คุยกับอีกหนึ่งคนนะคะ
คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับฝั่งครอบครัวสะพ้ายคือแม่ของส้ม
ลูกพี่ลูกน้องแม่ส้มนะคะบอกว่า
เธอก็ไปบ้านหลังนั้นบ่อยมากเพราะว่าไปซื้อน้ำดื่ม

ก็เคยไปเห็นตอนที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ย
เดินตากเหงื่อกลับมาถึงบ้านหลังจากออกตามหาเฮียโตที่แอบเดินออกไปนอกบ้านแล้วหลง
คือเธอบอกว่าถ้าทุกคนอยากให้เฮียโตตายหรือว่าไม่อยากให้อยู่แล้วจริงอะ
จะไปตามกลับมาทำไมให้เหนื่อยล่ะ
ย้ำด้วยว่าส้มไม่ได้หนีออกนอกประเทศ

เพราะว่าไปเที่ยวที่ฮ่องกงจองทัวร์ไว้นานแล้ว
อยากให้สังคมเนี่ยมีสติหน่อยอย่าฟัง
เดียวค่ะ ถามว่าทำไมเขาบอกว่าบางทีแกหนีออกมาแกเดินออกมากลัวไปโดนรถชนก็มีวันหนึ่งแกก็เดินออกไปแล้ว น้องเนี่ยมันไปตามมาเพราะว่าแกจะเดินออกไปถึง
เห็นเขื่อนตรงนั้นไหมเออไหนเราถามเราแล้วเขาก็บอกว่า ต้องเอามาแล้วคือต้องกักบริเวณซะหน่อยเพราะว่าบางทีแกออกไปแกเดินออกไปเขาไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยเออ

ไม่ได้พูดอะฉันก็เลยอยากว่ารอให้เขาพูดก่อนแล้วเราค่อยพูด อ่านี่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะเลยนะฮะ

ก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายนะครับ
เฮียโตเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะ
เป็นนักธุรกิจรับเหมาเดินสายไฟ
แล้วก็เจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ก็อย่างที่ทราบก็คือช่วงล่าสุดเนี่ยเฮโตก็ขอความช่วยเหลือ
บอกเจอบุรุษปรายศนีย์แถวบ้านของลูกสะพ้ายที่ถูกกักขังอยู่พอดี

ก็เลยส่งจดหมายให้เขาก็ไปบอกญาติญาติญาติก็มาช่วยออกมาก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ช่วยหน่อยบอกถูกลูกชายคนเดียวอายุสามสิบสี่ปี
กับลูกสะพ้ายที่อายุสามสิบสี่ปีเหมือนกันวางแผนวางยาสลบหมูมานานกว่าสองปีนะฮะ
จับขังในห้องไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันมาร่วมสองปีจัดฉาก
ร้องต่อสารให้เป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถ
แล้วลูกก็มาจัดการมรดกยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปของพ่อเนี่ยหกสิบกว่าล้าน

เมื่อวานตำรวจก็พาไปชี้จุดอะไรต่างในบ้านที่ว่าเคยถูกจับขังอะไรต่างใช่ไหม
ใช่ค่ะไปดูตั้งแต่ห้องที่ว่าถูกขังแยกห้องของฝั่งภรรยาเฮียโตที่มีเชือกปอสีเหลืองที่ว่าไปก่อเหตุผูกคอตายอะ
คือมันก็มีประเด็นปลีกย่อยเยอะในระหว่างเรื่องราวของเฮียโตที่เฮียโตออกมาเปิดเผยและยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงจริง

ไม่ได้มีอาการทางจิตประสาทไม่ได้บ้าอะไรด้วย

บางทีตอนที่ถูกจับขังอยู่เนี่ยเฮียโตบอกผมเนี่ยแกล้งบ้า

อ่าแล้วทีแรกเนี่ยถูกจับขังอยู่รวมกัน

พอย้ายมาอยู่บ้านอีกหลังที่แรกอยู่บ้านตัวเองนะ

มาอยู่ทางฝั่งบ้านลูกสะพ้ายตรงนี้ถูกจับแยกคนละห้องกับภรรยา

อยู่ดีวันดีคืนดีเอ้า
หลานก็คือลูกของลูกชายมาบอกย่าตายแล้วนะ

เนี่ยฮะคือคือมันก็เป็นเรื่องราวเยอะแยะไปหมดชุลมุนวุ่นวาย
ตำรวจก็เลยบอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งคือความสัมพันธ์ในครอบครัว

สองเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาสองสามปี

รวมทั้งนี่ที่ภรรยาของเฮียโตเสียชีวิตด้วย

ตอนนั้นก็มาพิสูจน์หลักฐานกันเห็นร่องรอยอะไรกัน

แล้วมันมีปมแห่งข้อสงสัยต่างนานา
ก็ต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

หรือจะเป็นพ่อแม่ทางฝั่งของลูกสะพ้าย

ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเลย

อันนี้บอกความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะ
ถ้าลูกมันอยากให้พ่อแม่มันตายจริงอะ
มันจะไปดูแลพ่อแม่มันดีทำไม

แต่นี่ซื้อของดีทุกอย่างให้พ่อให้แม่

ไปเอารถเข็นกับเก้าอี้รองอาบน้ำ

ลูกชายแล้วเนี่ยลูกชายก็เอาข้าวของที่ซื้อไว้ให้พ่อใช้
มาแบ่งปันให้เขาใช้ นี่นี่เก้าอี้อาบน้ำอืม
มีรถเข็นด้วยเขาบอกเป็นของเกรดดีเลยนะ
ไม่ได้เป็นของแบบว่าถูกหรือว่าเป็นของแบบไม่ได้คุณภาพอะ
เก้าอี้นั่งอาบน้ำเนี่ยที่เห็นเมื่อกี้เหมือนพลาสติกธรรมดาครับ
มันปรับระดับได้นะตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาท
แล้วนี่ถ้าไปดูในห้องของภรรยาเฮียโตนะทุกคนน่าจะเห็นแล้วเมื่อวานเนี่ย
เห็นไหมเห็นเตียงใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นเตียงเหมือนผู้ป่วย
อ่านั่นเตียงไฟฟ้านะเตียงแบบไฟฟ้าอัตโนมัติ
ราคาก็สองสามหมื่นแล้วอะ ไหนจะที่นอนลมกันแผลกดทับอีก สี่พันห้าร้อย บาท
เบาะรองในห้องกันกระแทกทุกอย่างเห็นไหมที่เขาบอกว่าที่พื้นเนี่ยปูด้วยเบาะรองนุ่มนิ่มหมดเลยใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยสีเหลืองเนี่ย แผ่นละเจ็ดฟุตประมาณแผ่นละสองพันเก้าร้อยบาท
สี่แผ่นก็หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทเอาเฉพาะห้องภรรยาเฮียโตอะ
ก็สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแล้วนะยังไม่รวมห้องเฮียโตเลย
เอาแล้วแบบนี้ถ้าเขาไม่อยากให้พ่อแม่อยู่จริงอะ
มันจะต้องเสียเงินดูแลขนาดนี้เลยเหรอ คุณแซคก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านขายของที่ก่อนจะถึงสะพานข้ามหน้าเขื่อนบางปะกง
ตามคำกล่าวอ้างของญาติฝั่งส้มที่บอกว่าเฮียโตเคยเดินหลงไปถึงตรงนั้นแล้วเกือบตกน้ำอะค่ะ
ครับก็เลยเดินไปถามว่าเคยเห็นจริงหรือเปล่า
เจ้าของร้านบอกเคยนะเคยเห็นเฮียโตเดินมาจากไหนไม่รู้มานั่งคุยที่เก้าอี้ม้าหินอ่อนหน้าบ้านนี่แหละ
บอกว่าถูกขังอยู่บ้านแถวนี้แล้วก็ขอซื้อเหล้ากินหนึ่งขวด
ตอนนั้นเจ้าของร้านก็คุยด้วยแล้วก็มีผู้หญิงสองคนขี่รถตามหาเฮียโตแล้วก็พาเฮียโตกลับบ้านไปค่ะ

เขา มากินเหล้า ซื้อเหล้าไปขวดซื้อเหล้า ซื้อเบียร์นี่แหละพูด และยังไม่ สามารถ ติดต่อได้เลยทำให้ตำรวจต้องรอการสอบสวนจากอีก
ก็คือนั่งอยู่ตรงนี้แหละ นั่งนี่แหละแล้วมีผู้หญิงมา
ผู้หญิงน่ะเขามามาเขามาตามคนนี้แหละแล้วก็มาตามเจออยู่นี่
ตามให้กลับ อืมตามให้กลับใช่ใช่
อันนี้คือฝั่งญาติของเฮียโตแล้วแซ็กก็พยายามไปไล่เรียงตามข้อมูลด้วย
ว่าตามเส้นทางที่เขาเคยเล่าว่าเฮียโตเคยหลงไปเคยเดินไปตรงนั้น
มีคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์เคยเห็นบ้างไหม
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าในมุมของฝั่งคนที่เป็นญาติญาติฝั่งเฮียโต
ใช่ไหมหรือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็แล้วแต่เนี่ย
ก็จะบอกว่าเชื่อในมุมของเฮียโต
ใช่คือผู้ใหญ่บ้านเองยังบอกเลยว่าถึงขั้นวางแผนกันอยู่เกือบสองเดือน

แต่วันนี้ทางฝั่งของญาติสะพ้ายเฮียโต

บอกอุ้ย ลูกหลานที่ไหนลูกชายแท้คนเดียวที่ไหนจะมาทำกับพ่อกับแม่แบบนี้
แล้วถ้าขังจริงอะไรจริงเนี่ยไปไหนมาไหนเดินไปนู่นมานี่ได้ยังไง
เดินไปซื้อเหล้าได้เหรอนี่เจ้าของร้านขายของ
บอกก็เฮียโตก็มาหาเขามาคุยกับเขาซื้อเหล้าจริง
มันคนละมุมกันเลยนะสำหรับมุมมองนะฮะทัศนะเนี่ยนะครับ
มันเรื่องแบบซ้ายสุดกับขวาสุดเลยค่ะ
แต่เฮียโตเนี่ยที่ตอนนี้ตำรวจบอกเฮียโตเนี่ยอยู่ในฐานะของผู้เสียหายด้วย

ผู้ถูกกระทำด้วยอะไรต่างนานาซึ่งต้องรอการพิสูจน์ต่อไปเนี่ย
เฮียโตเขาก็ยืนยันว่าเขาพูดจริง
ตอนนี้ก็เหลือแค่ฝั่งลูกชายกับลูกสะพ้ายของเฮียโต
แล้วก็พ่อแม่ของลูกสะพ้ายที่ยังไม่ได้ออกมาพูด
ฮ่องกงแต่เห็นบอกว่าใกล้เดินทางกลับแล้ว

คืออย่างที่พี่อุ๋ยบอกว่าตอนนี้พยานหลักฐานสำคัญที่สุดของคดีนี้เนี่ย
มันก็จะต้องเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซาก็เลยพาเฮียโต
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ

หาสารพิษตกค้างตามที่เฮโตกล่าวอ้าง
แล้วก็จะตรวจเช็คสุขภาพกายและสุขภาพใจเฮียโตทุกอย่างอย่างละเอียด
ส่วนหลักฐานที่ตำรวจเข้าตรวจเก็บในจุดเกิดเหตุที่อ้างว่าเป็นจุดกักขัง
ก็คือบ้านพ่อแม่ของส้มอะบ้านของฝั่งสะพ้ายอะ
ต้องรอผลประมาณสักหนึ่งถึงสองวันค่ะ
ตอนนี้ออกหมายเรียกพยานกว่าสิบปากเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วนะคะ
เพราะว่าคดีเฮียโตเนี่ยนะเฮียโตแกแจ้งความเอาผิดหกคนเลยนะคะ
คือลูกชายลูกสะพ้ายแม่ของลูกสะพ้าย
พ่อของลูกสะพ้ายแล้วก็หลานอีกสองคนด้วย
ทีนี้ทีมข่าวได้ข้อมูลมาบอกว่าตอนนี้ส้มอยู่ระหว่างเตรียมตัวเดินทางกลับจาก
ทริปฮ่องกงแล้วส่วนลูกชายเฮียโตเนี่ยไปพักผ่อนที่
หัวหินญาติญาติไม่มีใครติดต่อได้แต่คิดว่าคงรู้เรื่องแล้วล่ะ
เพราะข่าวมันดังขนาดนี้คนพูดถึงไปทั่วขนาดนี้
ว่าชี้แจงพร้อมกับส้ม
คือคงรอส้มกลับมาจากทริปฮ่องกงก่อน
และอาจจะชี้แจงพร้อมกันเพราะว่าก็ถูกกล่าวหาร่วมกันถูกไหมคะ

มันก็มาจากที่ทนายเดชากิติวิทยานันท
ใช่เมื่อวานเพจทนายคลายทุกข์โพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน

เดี๋ยวลูกชายกับลูกสะพ้ายเขาจะออกมาชี้แจง
ผมว่าถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วออกมาชี้แจงโดยเร็วเนี่ย

เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยความบอบช้ำมันจะเกิดขึ้น
สำหรับครอบครัวทั้งสองฝั่งเลยอะ